แต่ว่าคนในพื้นที่บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นนะคะ

มันพุ่งเข้ามาปักอยู่ที่คอนักท่องเที่ยวค่ะคุณผู้ชม
นี่ค่ะคาแบบนี้พี่เบิร์ดดอม

คือมันพุ่งมาจากน้ำพุ่งมาจากทะเลเลยอะ

นิสัยของปลาตัวนี้คือมันจะกระโดดใช่ไหม
ใช่มันจะขี้ตกใจค่ะ
จะกระโดดขึ้นมาแล้วปักที่คอด้านซ้ายแบบนี้ค่ะ
นี่นะคะกลุ่มนี้เป็นนักท่องเที่ยวมาจากจังหวัดจันทบุรี
มาเที่ยวที่อ่าวตานคู่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด
แล้วปรากฏว่าท่านนี้ที่ถูกปลาเต็กเล้งปักคออยู่เนี่ย
คุณนพดลศรีงามอายุสามสิบห้าปี
นี่ค่ะเล่นน้ำอยู่กับญาติญาติห่างออกไปจากชายฝั่ง

กระโจนปักคอเนี่ยคือบอกว่าปลามาปักที่คอ
เพราะว่านิสัยส่วนตัวคุณนพดลเป็นคนขี้เล่น

ตอนที่เจ้าตัวเนี่ยเดินมาหาญาตินี่ไง
ปลาปักอยู่ที่คอเนี่ยสุดท้ายญาติทำไงรู้ไหมคะ
อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออาจจะไม่ได้เพียงพอ
สุดท้ายส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลตราดนะคะ
เพราะคุณนพดลต้องได้รับการผ่าตัด
เบื้องต้นคุณหมอมีการตัดตัวปลาออกจากลำคอก่อนแล้วนะคะ
ตัดตัวปลาออกก่อน เหลือเพียงปากของปลาเท่านั้น โอ้โห
แต่เคราะห์ดีมากที่ไอ้ปากปลาแหลมเนี่ยมันไม่ไปโดนจุดสำคัญ
คุณผู้ชมอยากให้ฟังญาติของคุณนพดลเนี่ยเล่าวินาทีที่เกิดเหตุให้ฟังค่ะ
โดนปลากัดแล้วเราก็ มันชอบหยอกไงเราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริง พอมาเห็นแล้วคือปลามันก็ทิ่มคอมาละ อันนี้ใช่แล้วก็คือทางทาง ที่ร้านนะคะเขาก็แจ้งให้กับรถกู้ภัยเนี่ย
นายกเขาก็มาดูนายกอบตค่ะเขาก็มาดูแล
แล้วก็มาที่โรงพยาบาลแหลมงอบ
แหลมงอบก็ส่งมานี่ต่อแต่ก็ยังไม่ได้ผ่าตัดเลย เออ
ที่ญาติกังวลเนี่ยเพราะว่าจริงแล้วคุณนพดลเนี่ย
ถูกปลาติกเล้งเนี่ยปักคอตอนสักประมาณบ่ายสองนะคะ
แต่ว่าได้รับการผ่าตัดจริงคือ๓ทุ่ม

เขาก็ต้องมีการตรวจเรื่องของโควิดต่าง

ว่าไอ้ปากปลามันเข้าไปถึงไหนยังไง

พอช้าแบบนี้ก็เลยทำให้ญาติอาจจะแบบกังวลใจ
ทีนี้คุณผู้ชมอันนี้ข้อมูลน่าสนใจนะคะ
คุณสุชาติจิตมโนธรรมเป็นนายกอบตบางปิด
ท่านบอกว่าคือปกติแล้วปลาเต็กเล้งไม่ได้ดุร้าย
แต่ว่าเวลามันตกใจมันจะกระโดดขึ้นมาเหนือผิวน้ำ
แล้วจะบินไปชนกับนักท่องเที่ยว
ก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าว
หลังจากนี้ทางอบตบอกว่าเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์
นักท่องเที่ยวให้ระมัดระวังมากขึ้น
เพราะเวลามีเรือหรือใครก็ตามเข้าไปใกล้อนาเขตของมัน
มันจะตกใจแล้วลักษณะคือมันพุ่งเลยอะค่ะ
นี่ใครจะไปคิดเหตุการณ์ที่หนึ่งในล้านนะ
คุณนพดลโดนเนี่ยนะยังถือว่าตัวเล็กนะพี่ปุ้ยพี่เบิร์ตนะ
คือก่อนหน้านี้หลายปีแล้วมีคนโดนเหมือนกัน
แล้วเป็นตัวใหญ่ไงเต็กเล้งนี่แหละ
เสียชีวิตอะ ตายได้เลย ครับ ตายได้ใช่ไหมคะ เออโอ้ยน่ากลัวนะ นี่แต่ว่า
ทางนายกอบตบางปิดบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในท้องถิ่นของเขา